คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
กลายเป็น Talk of the Town ประจำสัปดาห์เลยก็ว่าได้นะคะ
หลังมีกระแสข่าวปลิวว่อนไปทั่วโลกค่ะว่าว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ สี่สิบหก อย่างโจไบเดน
ได้เลือกหญิงแกร่งเจเน็ตเยนเลนที่หลายคนนะคะอาจคุ้นชื่อกันเป็นอย่างดีค่ะ
กลับเข้ามามีบทบาทในคณะรัฐบาลภายใต้การนำของเขาในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ
ในฐานะที่เป็นตัวเต็งว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐในคณะบริหารของไบเดนค่ะ
ซึ่งหากข่าวที่ว่านี้ไม่พลิกโผนะคะเจเน็ตเยเลนจะเป็นคนแรกค่ะที่นั่งเก้าอี้สำคัญทางเศรษฐกิจในรัฐบาลสหรัฐถึงสามเก้าอี้ค่ะ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ

ยังจะเป็นผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาอีกด้วย
ที่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ

เจเน็ตเยเลนค่ะหรือชื่อเต็มเจเน็ตลุยส์เยเลนนะคะ
เกิดและเติบโตที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกาค่ะ

แล้วก็มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิถึง สิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สามร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทค่ะ
โดยเธอเรียนจบทางด้านเศรษฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยบราวน์
และได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยเยลค่ะ
โดยหลังจากนั้นนะคะเธอได้ไปเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยฮาวาดจนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ
ซึ่งหากย้อนดูบทบาทการทำงานของเจเน็ตเยเลนนะคะ
ก็ต้องบอกว่าเธอผ่านประสบการณ์มาอย่างโชคโชนเลยทีเดียว
ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ
เธอได้ทำงานเป็นนักเศรษฐศาสตร์ในสภาผู้ว่าการของธนาคารกลางสหรัฐค่ะ
และในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้า
ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงโดดเด่นทางด้านสังคมศาสตร์ด้วยค่ะ
จากนั้นนะคะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ค่ะ

แล้วก็เป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์มหภาคที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียเบเกลี
แล้วก็ได้รับรางวัลด้านการสอนมากมายทีเดียวค่ะ
จนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ เธอได้ยื่นใบลาออกจากเบเกอรี่
เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่อันสำคัญนะคะ
เจเน็ตเยเลนค่ะอยู่ในตำแหน่งจนถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ
ก่อนจะลาออกไปรับตำแหน่งหัวหน้าสภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจ
ภายใต้คณะบริหารของบิลคลินตันนะคะจนถึงปี สองพันห้าร้อย
โดยหลังยุติหน้าที่นะคะเธอก็ได้กลับไปสอนที่เบคลี่เช่นเดิมค่ะ
แล้วก็ก้าวสู่ตำแหน่งรองประธานสภาผู้ว่าการของเฟดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ค่ะ
ซึ่งจากนั้นนะคะในอีก สาม ปีต่อมาค่ะ ชื่อเสียงของเจเน็ตเยเลนก็เป็นที่พูดถึงกันอีกครั้ง
เมื่อประธานาธิบดีบารักโอบามานะคะได้เสนอชื่อเธอให้เป็นประธานเฟดคนต่อไป
ในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เธอก็ได้รับการรับรองจากรัฐสภาสหรัฐนะคะ
ด้วยคะแนนโหวต ยี่สิบหก ต่อ ห้าสิบหก ค่ะ แต่คะแนนที่ว่านี้นะคะ นับว่าเป็นสัดส่วนการรับรองที่น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์การแต่งตั้งประธานระบบธนาคารกลางสหรัฐเลย
แต่นั่นก็ทำให้เธอได้กลายเป็นผู้หญิงคนแรกค่ะที่ได้นั่งเก้าอี้ประธานธนาคารกลางสหรัฐโดยมีวาระสี่ปี
นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งเริ่มปฏิบัติหน้าที่วันแรกนะคะ คือวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เจเน็ต เยนเลนยังถูกรับเลือกเป็นสตรีทรงอิทธิพลอันดับสาม แล้วก็เป็นบุคคลทรงอิทธิพลอันดับหกของนิตยสาร Forbes ค่ะ
คำถามต่อมาคือเจเน็ตเยเลนทำอะไรสำเร็จบ้างในฐานะประธานเฟด
ในช่วงที่เธอเป็นประธานเฟดนั้นนะคะเธอได้รับความไว้วางใจค่ะให้เป็นผู้นำทีมฟื้นเศรษฐกิจสหรัฐ
หลังจากที่ก่อนหน้านั้นนะคะพังทลายจากวิกฤตการเงินเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ
ซึ่งหากย้อนดูผลงานยามนั้นนะคะพบว่าหลังจากเธอยุติบทบาทประธานหญิงค่ะ
อัตราการว่างงานลดลงอยู่ที่ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หลังจากที่ก่อนหน้านั้นอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในรอบมากกว่า สิบหก ปีค่ะ
เพราะแม้ว่าเธอจะเด็ดขาดมากแค่ไหนนะคะแต่เธอก็ยังมีความใจดีฉลาดแล้วก็เตรียมพร้อมอยู่เสมอค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะเธอยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในบุคคลที่เป็นผู้กำหนดนโยบายที่ยอดเยี่ยมที่สุด
ที่มีการคาดการณ์วิกฤตการเงินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้อย่างแม่นยำค่ะ
ซึ่งในจดหมายลาออกนะคะที่เธอได้ยื่นให้กับประธานาธิบดีทรัมป์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้เขียนไว้ว่า
รู้สึกปลื้มใจอย่างมากค่ะกับระบบการเงินที่มีความแข็งแกร่งกว่าหลายทศวรรษที่ผ่านมา
หากเจเน็ตเยเลนจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐ อะไรคือความท้าทายที่เธอต้องเผชิญ
แน่นอนค่ะว่าเมื่อก้าวสู่ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐนะคะ
เธอจะต้องถูกถาโถมไปด้วยความรับผิดชอบค่ะ
ในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจที่กำลังสูญเสียสมดุล
ซึ่งเป็นผลมาจากโควิด สิบเก้า นะคะที่ระบาดรุนแรงอยู่ทั่วประเทศอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ
โดยในเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ ระดับการว่างงานของสหรัฐได้ทุบสถิติช่วงภาวะหลังสงครามค่ะ
มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยจะหดตัวเล็กน้อยในไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
และรอยร้าวระหว่างพรรคเดโมแครตแล้วก็พรรครีพับลิกันนะคะที่นับวันจะมีแต่ลึกยิ่งกว่าเดิมเนี่ย
จากการโต้เถียงกันถึงวิธีการที่จะนำมาใช้ในการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ
ซึ่งผู้สังเกตการณ์นะคะต่างก็เชื่อกันว่า
เจเน็ตเยนเลนค่ะหญิงแกร่งคนนี้นะคะจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด
ที่จะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐ
ในการทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมช่องว่างและก่อให้เกิดฉันทามติในอนาคตค่ะ
แต่ในบรรดาตัวเลือกว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐนะคะ
ยังมีอีกสองคนค่ะที่ถูกพูดถึงขึ้นมา
ซึ่งคู่แข่งของเจเน็ตเยเลนนั้นคือใครบ้างนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะเธอเคยเป็นรองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐ
ฝ่ายกิจการระหว่างประเทศค่ะในคณะบริหารของบารักโอบามา
ซึ่งผลงานที่ผ่านมานะคะก็คือการรับมือวิกฤตยูโรโซนแล้วก็วิกฤตการเงินโลกค่ะ
อดีตคณะกรรมการระดับนโยบายของระบบธนาคารกลางสหรัฐนะคะ
และก็เป็นผู้หญิงคนแรกค่ะที่ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐค่ะ
จะถูกเลือกเป็นรัฐมนตรีคลังหญิงคนแรกของสหรัฐในคณะบริหารโจไบเดนค่ะ
เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ เคลียร์ชัด ชัดเจน ใน The Answer ไทยรัฐออนไลน์